ท่านผู้ชมครับไปดูเหตุการณ์ที่โคราชนะฮะรถยนต์คันหนึ่งขับมาเนี่ย
แล้วก็พุ่งข้ามเลนไปชนกระบะที่เขาก็ขับมาเลนของเขานั่นแหละนะครับ
ทำให้คนที่อยู่ในกระบะเนี่ยบาดเจ็บสาหัสไปสองคนนะฮะ
แต่คนขับรถยนต์ลงมาจากรถเนี่ยเขาเป็นราชการสังกัดของ
ราชการเกษตรคนหนึ่งในพื้นที่ ไปดูนะครับว่าเป็นยังไงนะฮะ

ใครมาลก ใครทำอะไร มึงนี่แหละ นั่งนั่งนั่งใคร นั่ง ใครมานั่ง กูมานั่งเหรอ แล้วมึงมีสิทธิ์อะไรมาสั่งกู นี่ตรงนี้นั่ง
เหตุการณ์นี้บนถนนที่อำเภอหนองบุญมากที่นครราชศรีมานะครับท่านผู้ชม
คนขับรถยนต์ที่เป็นผู้ชายลักษณะเมาไม้เนี่ย
เป็นราชการสังกัดสำนักงานเกษตรอำเภอหนองบุญมากที่โคราชนะฮะ
ขับรถข้ามเลนไปชนกับรถกระบะที่สวนทางมา
ทำให้ผู้หญิงกับเด็กหญิงวัยสี่ขวบที่เป็นน้าหลานกันนะครับ
บาดเจ็บสาหัสสองคนก็เอะอะไม่ยอมรับผิดชอบ
วันนี้นะครับทีมข่าวไทยรัฐทีวีเราลงพื้นที่ไปนะครับ
ได้คุยกับสมาชิกอบตหนองตะไก้ชื่อว่านางรวยรินนะฮะซึ่งเป็นคนเจ็บ
บอกว่าช่วงเกิดเหตุคือประมาณสักสี่โมงครึ่งนะครับ
เมื่อวานนี้ขับรถกระบะมากับหลานสาวอายุสี่ขวบนะฮะพอมาถึงตรงจุดเกิดเหตุเนี่ย
เห็นรถยนต์คู่กรณีขับสายไปสายมาอยู่เลนส์ฝั่งตรงข้าม
แล้วพุ่งข้ามเลนมาชนรถเธออย่างจังทำให้เธอกับหลานสาวบาดเจ็บนะครับ
ถึงขั้นต้องคลานออกมาจากรถนะฮะแล้วเห็นคู่กรณีเนี่ย
เห็นปุ๊บจำได้ว่าเป็นข้าราชการในพื้นที่นี่แหละเพราะว่าเคยทำงานด้วยกัน
ยทำงานร่วมกันแต่ก็เป็นลักษณะอย่างที่ท่านผู้ชมเห็นในคลิปเลยฮะ
พอหลังเกิดเหตุเนี่ยค่ะเธอก็ถูกส่งตัวไปโรงพยาบาลมหาราชนครราชศรีมา
ให้คุณหมอตรวจดูอาการนะคะ กระดูกกรามเคลื่อนนะคะแต่ไม่ถึงขั้นหัก
แล้วก็มีอาการช้ำในที่ช่องท้องต้องพักรักษาตัว
ต้องเฝ้าดูอาการต่ออีกที่ที่โรงพยาบาล
เพราะว่าถูกกระแทกแรงกับพวงมาลัยรถภายในบอบช้ำ
กระดูกกรามที่เคลื่อนต้องกายภาพอาการของหลานสาวหนักค่ะ
กระดูกหายปลาร้าหักมีร่องรอยบาดเจ็บหลายจุด
ต้องอยู่ในความดูแลของทีมแพทย์อย่างใกล้ชิด
หลังเกิดเหตุคู่กรณีไม่มาเยี่ยมเลย
ไม่ได้ให้ญาติมาติดต่อแสดงความรับผิดชอบอะไรเลย
ตัวคนเจ็บเองเธอป่วยเป็นโรคไตเรื้อรัง
ต้องมีค่าใช้จ่ายในการรักษาตัวมากอยู่แล้ว
กลายเป็นว่าต้องมาบาดเจ็บจากอุบัติเหตุนี้อีก

เธอก็เลยบอกว่าคู่กรณีต้องรับผิดชอบค่ะ
เราเสร็จอย่างเงี้ยเขาก็ลงมาโวยวายตามคลิปที่เห็นนั่นแหละค่ะ แล้วก็เดินมาชี้หน้าตอนแรกที่ไม่มีคลิป
มีคนถ่ายคลิปคือเหมือนจะมาทำร้ายเราด้วย
ไม่ต้องชดใช้ให้มึงก็ได้เดินมาจนถึง
พอทีนี้หนูเจ็บหนูก็นอนนอนหงายนะคะมีพี่ผู้หญิง
ประคองอย่างเงี้ย หนูก็กลัวเขาจะมาทำร้ายหนูซ้ำแล้วหนูก็เจ็บเงี้ยรถน้ำมันมันก็ไหล
หนูก็คานลงมาจากรถ
ขับรถมาเขามาเห็นเขาก็เลยมาห้ามก็เหมือนอย่างคลิปอะค่ะ
เขาก็อารวาส

หนูต้องใช้รถซื้อของมาทำกับข้าวทุกวันถึง
ตัวจะหายได้แต่หนูก็ไม่มีรถทำงาน

ไม่เลยค่ะไม่มีเงียบไปเลย
คุณผู้ชมคะพันธุ์ตำรวจเอกสมชายคมพยักษ

ก็พูดถึงความคืบหน้าทางคดีของอุบัติเหตุที่เกิดขึ้นนี้นะคะครับ
คนขับรถยนต์คู่กรณีคนนี้ค่ะ อ่า
ไม่ได้เป็นเกษตรอำเภอหนองบุญมาก

ผู้ก่อเหตุคือว่าที่ร้อยเอกสกุลชัยขำประถม
ทำงานตำแหน่งเกษตรตำบลหนองตะไก้อำเภอหนองบุญมาก

เป็นเกษตรตำบลไม่ใช่เป็นเกษตรอำเภอ
หลังเกิดเหตุตำรวจก็เดินทางไปตรวจสอบที่เกิดเหตุ

คุณผู้ชมคะเขาห้ามเกินห้าสิบมิลลิกรัมเปอร์เซ็นต์

ดูสิคะแจ้งข้อหาขับขี่รถขณะมึนสุรามึนเมาสุรา
ขับขี่รถโดยประมาทเป็นเหตุให้ผู้อื่นได้รับบาดเจ็บ